มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่หนุ่มชายภูมิเมายาบ้า
แล้วก็คลุมคลั่งทำร้ายตำรวจที่เข้าไประงับ

ส่วนชายคนนี้ก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเช่นกันนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านแล้วก็ตำรวจเข้าไปเคลียร์เหตุการณ์
ล่าสุดผู้ชายคนนี้เสียชีวิตในห้องคุมขังผู้ต้องหาของสพที่เกิดเหตุนะครับ
ทำให้ญาติติดใจว่าทำไมตำรวจ
ถึงไม่นำตัวไปส่งโรงพยาบาลหลังจากได้รับบาดเจ็บนะครับ
ปล่อยให้เสียชีวิตอยู่ภายในสถานีตำรวจ
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้จากรายงานครับ
มันตาย

เรียกเต็ม

บ่ได้จ้ะวันนี้ก็เลยขอร้องว่า
หัวหน้าคือบ่ไปหาหมอให้แน่ นายบ่
สั่งจ้ะนายบ่สั่งเอาคนบ่สั่งที่บ่ตายก็ลือหัวหน้าคันโทนาย
บ่ตายก่อนหรือก็เลยกราบตีน
เพิ่นก็เตะมือออก ใครเตะมือออก มือน่ะนายนั่นล่ะ ตำรวจ จ้าตำรวจนั่นล่ะเตะมือออก ไปไปเปิดเวลาเยี่ยมแล้ว

หลังเห็นสภาพของนายวายุกัญญประสิทธิ์
หลานชายที่ถูกจับมัดมือมัดขา
ขังไว้ที่สพภักดีชุมพล
ในสภาพที่เลือดไหลหัวแตก
จนเธอต้องก้มกราบเท้าตำรวจ
ขอร้องให้นำตัวหลานชายส่งโรงพยาบาล
แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไม่ใยดี

โดยที่จิตใจยังพวงห่วงหลานชาย

หลานชายเสียชีวิตแล้ว
โดยสาเหตุที่ทำให้หลานชายเธอถูกจับนั้น
เพราะว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เกิดคลุมคลั่งจากการเสพยาเสพติด
แล้วอารวาสจนตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุ
แต่หลานเธอกลับเข้าไปทำร้ายตำรวจได้รับบาดเจ็บ
ก่อนที่หลานชายของเธอจะถูกตำรวจจับ

โดยที่ตำรวจกลับไม่ยอมนำ ตัวไป ปฐมพยาบาลเขาเป็นอะไรคน
โดยเธอยอมรับว่าหลานชายก็ผิดจริง

แต่ตำรวจก็ควรนำหลานชายส่งโรงพยาบาล
ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้
ขณะที่นางลินทองดีพุทธเปิดเผยว่า
วันเกิดเหตุนายวายุกัญญประสิทธิ์
ไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจมาจอดไว้ที่บ้าน

เข้าทำร้ายตำรวจจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก่อนที่นายวายุจะถูกตำรวจอีกนายทำร้ายร่างกาย

โดยก่อนหน้านี้นายวายุก็ไม่ได้มีอาการคลุ้มคลั่งมาก่อน
เพิ่งมามีอาการได้ สองถึงสาม วัน
โดยตำรวจที่มาระงับเหตุนั้น
เธอก็ไม่รู้ว่ามีความพร้อมเพียงใด
และทำเกินกว่าเหตุหรือไม่

ใช่ปกติผู้กรก็ปกติเหมือนเรานี่แหละ
แต่เขาอาจจะเสพยาหรือยังไงไม่รู้

อาจจะคิดว่าจะมาเอาไปแค่สงบสติอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ

ขณะที่พลตำรวจตรีสุภากรคำสิงนอก

เบื้องต้นได้รับรายงานว่านายวายุหมดสติภายในห้องขัง
ตำรวจจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลภักดีชุมพล
และเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ขณะนี้ได้ส่งศพนายวายุไปตรวจพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลตำรวจ
ส่วนประเด็นที่ญาตินายวายุบอกว่า
ทำไมไม่นำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งที่ได้รับบาดเจ็บนั้น
เพราะพ่อของนายวายุขอร้องไว้
เนื่องจากกลัวจะไปคลุ้มคลั่งทำร้ายคนอื่น
ส่วนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่ไประงับเหตุนั้น

เรื่องนี้ต้องตรวจสอบว่าเป็นไปตามยุทธวิธีหรือเปล่า
โดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
สำหรับอาการของตำรวจที่ถูกนายวายุทำร้ายนั้น
ขณะนี้ยังไม่พ้นขีดอันตราย

ขณะนี้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้ว